จะพาไปพาไปไปหาพระแม่รักษมีที่วัดไผ่เงิน

อยากไปอยากไปขอไปด้วยได้ไหมอยากไปชม
ไปติดตามพร้อมกันกันเลยในช่วงพิกัดเฮ่ง
วันนี้หมอไก่จะพาคุณผู้ชมมาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังเป็นกระแสบนโลกโซเชียล
ถ้าใครมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อคู่ความรักและโชคลาภจะสมหวังอย่างแน่นอน
นั่นก็คือพระแม่ลักษมีนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมาที่วัดไผ่เงินนะคะ
ซึ่งต่อมานะคะทางราชการค่ะได้มีการเวนคืนนะคะพื้นที่บริเวณคลองเตยค่ะ
ซึ่งบริเวณนั้นค่ะเป็นที่ตั้งของวัดเงิน
นะคะก็เลยมีการลื้อวัดเงินค่ะแล้วก็มารวมกับวัดไผ่ล้อมนะคะ
ต่อมานะคะทางวัดค่ะได้มีการอัญเชิญหลวงพ่อสำลิดนะคะ
ซึ่งเป็นพระประธานของวัดพญาไกรค่ะ
มารวมกันที่วัดนี้ก็เลยกลายเป็นสามวัดรวมกันนะคะ
ด้วยเหตุนี้ค่ะทางวัดนะคะก็เลยมีการเปลี่ยนชื่อค่ะ
เป็นวัดไผ่เงินโชตนารามนั่นเองค่ะ
ดูเผินๆนะคะวัดแห่งนี้ก็เหมือนกับวัดไทยทั่วๆไปค่ะ
แต่คุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าทำไมคนถึงแห่มาไหว้พระแม่ลักษมี ทั้งๆที่พระแม่ลักษมีค่ะเป็นเทพทางอินเดีย

คือคุณวุ้นเส้นวิริธิภาค่ะที่เป็นดารานะคะ
เขามีการสร้างพระแม่รักษมีที่นี่ค่ะ
แล้วคนก็แห่มากราบไหว้ขอพรกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ซึ่งเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลเลยค่ะว่า
ถ้าใครมาขอพรในเรื่องของเนื้อคู่นะคะ
แล้วก็เอารูปของคนที่เราชอบนะคะ
มาโชว์ต่อหน้าพระแม่ลักษมีเนี่ย
เราก็จะได้แฟนได้คู่แบบนั้นค่ะ
ก็เลยเป็นกระแสฮือฮาบนโลกโซเชียลเลยนะคะ
ซึ่งเหตุผลนะคะที่คุณวุ้นเส้นค่ะ
ได้สร้างพระแม่ลักษมีไว้ที่วัดแห่งนี้นะคะ
เพราะว่าส่วนตัวค่ะคุณวุ้นเส้นเองก็เป็นสายมูอยู่แล้วนะคะ
มูทั้งทางไทยแล้วก็ทางพรามฮินดูค่ะ
ปรากฏว่าคุณวุ้นเส้นนะคะมูจนได้ดี
มูจนประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจค่ะ
คุณวุ้นเส้นก็เลยมีการมาสร้างพระแม่ลักษมีไว้ที่นี่นะคะ

ได้มากราบไหว้ขอพรพระแม่รักษมีที่นี่นั่นเองค่ะ
พระแม่รักษมีค่ะถือว่าเป็นเทวีแห่งโชคลาภ
ความร่ำรวยความสวยงามแล้วก็ความรักค่ะ
สำหรับของไหว้นะคะคุณผู้ชมจะเตรียมมาเองก็ได้
หรือว่ามาซื้อที่วัดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ของไหว้อย่างแรกเลยนะคะทูบเก้าดอกนะคะ
ดอกบัวแปดดอกแอปเปิ้ลแดงห้าถึงแปดลูกหรือว่าจะเป็นผลไม้มงคลห้าอย่างก็ได้ค่ะ
เคล็ดลับการขอพรกับพระแม่ลักษมีให้ได้ผลนะคะ
อย่างแรกเลยค่ะคุณผู้ชมจะต้องไหว้พระพิคเนธ
ก่อนที่เราจะไปขอพรกับพระแม่ลักษมีนะคะ
แล้วคุณผู้ชมค่ะจะต้องมีความศรัทธาในองค์ของพระแม่ลักษมีอย่างแท้จริงนะคะ
การขอพรค่ะต้องขอพรเพียงข้อเดียวเท่านั้น
หากสมหวังต้องกลับมาไหว้พระแม่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ตอนที่ขอพรกับพระแม่ลักษมีนะคะคุณผู้ชมจะต้องมีการลูบมือพระแม่เก้าครั้งนะคะ
อธิษฐานบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของคุณนะคะแล้วก็อธิษฐานอีกครั้งหนึ่งค่ะ

เขาบอกว่าให้ถวายสีที่เป็นสีชมพูดอกไม้ที่เป็นสีชมพูพวกดอกบัวอะไรอย่างนี้ค่ะให้ถวายก่อน

ก็มีคนมาแก้บนที่ว่ามาขอคู่อะค่ะเราได้แต่งงานเลย
ก็ลองดูนะคะลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูค่ะแต่ว่าลองมาไหว้ดูสักครั้งหนึ่งค่ะ
ถ้าเกิดใครมีปัญหาหรือรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่มีกำลังใจอย่างนี้ค่ะก็มาขอกำลังใจจากองค์แม่ได้อย่างน้อยเราก็มีกำลังใจในการที่จะทำให้มันสำเร็จได้ค่ะ
แล้วก็ชาวราศีตุลนะคะเพราะว่าทั้งสองราศีนี้ค่ะเป็นราศีที่ดวงเปิดทางด้านความรักแล้วนะคะ
ถ้าคุณมามูในเรื่องของความรักรับรองว่าจะได้สมใจปรารถนาอย่างแน่นอนเลยค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะความสำเร็จในชีวิตของคนเราค่ะ

การที่เรามาไหว้พระมาขอพรก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ
ที่ทำให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดไผ่เงินได้
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ